แม้กระทั่งเกษตรกรเนี่ยเขาปลูกผลหมากรากไม้ยอดขายตกฮวบเลยฮะ
อย่างที่จังหวัดเลยฮะปลูกมังกรแก้วมังกร
กะว่าจะขายสักโลละยี่สิบ ยี่สิบห้าบาทไปไปมามา โลละสองบาทฮะ
โลละสองบาทขาดตัวครับ ไม่ซื้อเหรอปล่อยให้เน่านะฮะ
ไม่ซื้อก็ต้องปล่อยเน่าแล้วแหละแก้วมังกรภูเรือเหลือโลละ
อง บาท โอ้โห คือถ้าเราซื้อทำไมเราซื้อยังแพงอยู่ ขายถูกเหมือนให้ฟรี อะ
ไม่แน่ใจมันกว่าจะถึงเรามั้ง แต่ถ้าหากขายจริงๆจากหน้าสวนเนี่ย ใช่
บาทเดียวก็มีฮะ โลสองบาทยังไม่พออีกเหรอถ้าหากลูกใหญ่โลละห้าบาท
แต่ถ้าเป็นลูกที่เล็กกว่าปกติเนี่ยก็จะเหลือโลละสองบาทหรือหนึ่งบาทเท่านั้นคุณ
รอบนี้ละลอกสามไม่เหลืออะไรเลยตลาดก็ปิดฮะ
พอตลาดปิดลูกค้าเขาก็ไม่ได้ไปซื้อผลไม้ที่ตลาด
ที่ตลาดก็ไม่มาซื้อผลไม้ที่ลง
ดังนั้นราคาก็เลยล่วงลงต่อเนื่องอย่างนี้
ราคาเท่าไหร่นะฮะอย่างที่ของคุณพี่จันฉายเนี่ย
โลละสองบาทบางสวนบอกว่าบาทเดียวก็ขายแล้วอะ
ตอนนี้ไม่รู้จะเอาค่าน้ำค่าไฟจากไหน
บาทเดียวก็ขายแล้วฮะลุงนิเวศแกขายมาหลายสิบปี
ปีนี้ก็เจอโลละสองบาทเหมือนกัน
เท่ากับว่าโควิดสะกิดทุกหย่อมย่าแม้แต่ราคาผลหมากลากไม้
ยังแบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินจริงฮะ
คิดเล่นนะพี่ต้น โลละบาทใช่ไหม หนึ่งตันน่ะโลละบาทเอง
พันโลได้แค่พันบาทเอง
น้อยมากเลยนะกว่าที่เขาจะปลูกขึ้นมาได้แต่ละลูกแต่ละ
ลูกอะ เออ เห็นใจ ลูก เนี่ยแก้วมังกรเนี่ยหาจับยากนะเพราะราคาสูง ค่ะ